เอาไปที่วัดนี้กันเลยครับวัดหนองทองนะครับ
หายจำนวนมากเนี่ยถูกทาด้วยสีทองอร่ามทีเดียวนะฮะ
แล้วก็จะมีภาพของใบหน้าเกจิชื่อดังที่ถูกนำมาวางเรียงรายอยู่
กลางลานวัดหนองทองที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
สร้างความสวยงามแปลกตาเป็นอย่างมากแบบนี้แหละฮะพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโร
ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองทองเล่าบอกว่าขอรับบริจาคหายจากญาติโยมครับ
แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วทาทับด้วยสีทองจากนั้นก็จะนำมาวาดภาพใบหน้าพระเกจิชื่อดัง
ของวัดต่างนะครับทั้งในจังหวัดสุโขทัยและที่อื่น
หวังจะเป็นกุศโลบายดึงชาวบ้านเข้าวัด
แล้วก็ให้เด็กได้รู้จักพระเกจิชื่อดังด้วย
ที่ชาวบ้านเคารพบูชานะครับ
ทั้งยังมองว่าเป็นการส่งเสริมให้เด็กทำความดี
โดยขณะนี้นะครับพระเกจิดังมีการวาดหน้าของ ท่านไปแล้วเนี่ย
บนหายเนี่ยยี่สิบแปดใบนะครับเป็นพระเกจิที่มีชื่อมงคล
และเป็นพระเกจิของจังหวัดสุโขทัยก็มี
ตั้งเป้าไว้ว่าจะวาดภาพพระเกจิดังทั่วประเทศเลยนะครับ
บนหายสีทองประมาณหนึ่งร้อยเก้าใบ
สำหรับญาติโยมที่ต้องการจะร่วมทำบุญหรือว่าจะร่วมบริจาคหายนะครับ
ก็สามารถนำมาถวายที่วัดหนองทองได้นะครับ